เรื่องของเจ้ากรรมนายเวรกันหน่อย

บางคนที่เขาบอกปวดคอปวดหลัง

อาจจะเหยียบหลังอยู่ก็ได้นะคะ
และนี่คือโฉมหน้าของเจ้ากรรมนายเวรที่มาในรูปแบบของเงว
เงแมว เอาดูดิ
คุณยายก็ถูบ้าน

ใช่เป็นวิญญาณแมวเกาะหลังยาย
วิญญาณแมวมาเกาะหลังยายอย่างนี้เหรอครับเหมือนในหนังเลย

คือยายเนี่ยจะเป็นธาตุแมวที่แท้จริงเลยนะ

ผู้ใช้ติ๊กต๊อกที่มีชื่อว่าคุณกิติยาเจ็ดสี่หนึ่งเก้า

ไตเนี่ยคือตัวที่นอนอยู่บนหลังคุณยายชุ่ม
เจ้าไตคือตัวนี้ขาวดำเนี่ยนะ

ยายก็กำลังก้มหน้าทำความสะอาดพื้นนะ
คุณยายถึงแม้ว่าคุณยายจะเหนื่อยและหนักแค่ไหน
แต่เพื่อความสบายของแมวที่รัก
ปวดหลังแค่ไหนยายก็ยอม ใช่ถึงบอกว่าเจ้ากรรมนายเวรคุณยายเนี่ย เยอะ เยอะ เยอะมากนิดนึงนะคะดูคอมเมนต์ชาวเน็ตกันบ้างนะหลายคอมเมนต์ก็บอกโอ๊ยฮาๆกันไปมากมาย โอ้ได้เลี้ยงหลายตัวด้วยนะดูตัวนี้ดิ เพียบ เยอะ จริงๆ
เขาไอ้เนี่ยฮิต คันว่าไอ้ไอ้คำว่าตัวตึงตัว ตึงอะเออ อ่า ตัวตึงตัวตึงนี่แหละบางคนก็บอกอันนี้คือสาเหตุที่ยายหลังค่อม ตอนแรกยายก็คือเดินตรงพอเลี้ยง แมวเอ๊ะทำไมยายหลังค่อม ใกล้ชิดติ่งญาติมิตร ค่ะนะ ค่ะ
โอ้ยน่ารักมากเลยเอาเป็นว่าเจ้าไตเนี่ยนะก็คือต้องบอกอย่างนี้ว่าเจ้าไตเนี่ยเสียชีวิตแล้ว น้องเนี่ยใช่ตายแล้วเมื่อไม่นานมานี้ยังไงต้องแสดงความเสียใจด้วยนะคะ ค่ะอ้าวเหรอก็คงเป็นไปตาม
อายุขัยมัน แต่ยังเหลืออีกหลายตัว ใช่ใช่ ยายยังมี ยายก็หมดเจ้ากรรมในเวร